ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่จังหวัดฉะเชิงเซากันหน่อยนะครับ
เขามีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเขารวมตัวกันปลูกพืชปลอดสารทั้งหมู่บ้านเลย
กลายเป็นหมู่บ้านเกษตรอินทรีย์ไปแล้ว
ปลูกน้อยปลูกมากเขาไม่ว่ากัน
เขามีแผนด้วยนะครับจะตั้งเป็นกลุ่มรับซื้อแบบประกันราคาเอาไว้ด้วยนะครับ
แล้วก็มีการวางแผนนะครับว่าจะทำให้หมู่บ้านนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของฉะเชิงเซา
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
แปลงผักอินทรีย์บนพื้นที่ ห้า ไร่ของนุชนาธเข็มลายเป็นหนึ่งในแปลงผักของหมู่บ้านเกษตรอินทรีย์ที่หมู่บ้านยางแดงตำบลคูยายหมีอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา
พืชที่ปลูกในหมู่บ้านแถบนี้เป็นแบบหมุนเวียนทั้งพืชอายุสั้นและผลไม้ยืนต้น แต่รายได้หลักๆจะมาจากถั่วฝักยาวและชะอม
ส่วนมะเขือมะกรูดหน่อไม้
เป็นรายได้เสริมที่ผลัดกันหมุนเวียนเข้ามา
ทำให้เกษตรกรมีรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนเลยค่ะ
แต่หากเป็นช่วงหน้าหน่อไม้หรือผลไม้ก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น
ก็มันมีรายได้ทุกวันประจำ
เราตั้งเป้าหมายได้เพราะว่าเราปลูกอันเนี้ย
เราจะต้องได้เท่านั้นบาทเท่านี้บาทอะไรอย่างนี้
เรา วาดไว้ได้วางแผนไว้ได้เลยว่า
เราปลูกถั่วแล้วเนี่ยเราจะได้กี่บาท
ชะอมเราเดือนนี้จะได้กี่บาทอะไรอย่างนี้
มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ที่หมู่บ้านนี้ไม่ธรรมดานะคะ
ผลผลิตที่นี่ได้รับมาตรฐาน ไอฟอม อี ยู ซี โอ อาร์ และ พี จี เอส
เงื่อนไขของการเป็นหมู่บ้านเกษตรอินทรีย์นะคะ
ร้อยละห้าสิบเกษตรกรในหมู่บ้านจะต้องหันมาทำเกษตรอินทรีย์ค่ะ
อย่างที่นี่นะคะก็หันมาทำเกษตรอินทรีย์โดยไม่ใช้สารเคมีเลยค่ะ
อย่างการปลูกมะเขือที่เห็นนี้นะคะ
เกษตรกรก็จะใช้วิธีการกำจัดแมลง
โดยการปลูกดาวเรืองเอาไว้รอบๆแปลงค่ะ เพื่อล่อแมลงนั่นเองค่ะ นอกจากนี้เกษตรกรที่นี่ยังมีเทคนิคใน
การปลูกผักอินทรีย์แบบในกระถางเพื่อควบคุมคุณภาพของดินอีกด้วยค่ะ ผลผลิตที่ได้จะถูกรวบรวมไปที่กลุ่มเกษตรอินทรีย์สนามชัยเขต
โดยที่กลุ่มจะประกันราคาผลผลิตไว้อย่างชัดเจน
ทำให้เกษตรกรมั่นใจว่าผลผลิตที่ปลูก
จะมีตลาดรองรับที่แน่นอนที่สำคัญให้ราคาดีด้วยค่ะ
ราคาสินค้าเกษตรอินทรีย์กลุ่มรับประกันราคานะคะ
เช่นมะเขือเปราะประกันไว้ที่ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
ฝักยาวและกะหล่ำ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้ง ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
ต้นหอม ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม
และผักสลัดอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมเลยค่ะ
ปัจจุบันกระทรวงพาณิชย์พยายามผลักดันให้หมู่บ้านเกษตรอินทรีย์
กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร
พร้อมทำแผนจัดตั้งฟาร์มอัลเล็ตขึ้น
เพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้กว้างขึ้นด้วยค่ะ
เราจะเชื่อมโยงต่อยอดไปอีกกับการท่องเที่ยว
ซึ่งในเรื่องของการเชื่อมโยงเศรษฐกิจฐานรากกับการท่องเที่ยว
เป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ
ท่านสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เนี่ยท่านให้นโยบายไว้เลยว่า

ต้องอาศัยความร่วมมือของชุมชน
แล้วก็ไปเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยว
เพื่อให้กลุ่มคนจากภายนอกชุมชนเหล่านั้น
เข้ามารู้เข้ามาเห็นแล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อน
ทั้งนี้การบริหารจัดการหมู่บ้านเกษตรอินทรีย์ของที่นี่
จะส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชที่ไม่ซ้ำกัน
เพื่อป้องกันปัญหาผลผลิตล้นตลาดอีกด้วยค่ะ

อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน